คุณผู้ชมพาไปดูกันต่อเรื่องของงูเงี้ยเขี้ยวขอ
ช่วงนี้หน้าฝนออกมาเยอะเหลือเกิน
นอกจากจะออกมาจาก โถสุขภัณฑ์แล้ว

จนเป็นศึกชิงไก่ระหว่างงูจงอางบิ๊กบึ้ม
กับงูเหลือมผู้มาเยือน
แต่ไปดูว่าแต่ละตัวคุณผู้ชมครับ

นี่งูจงอ่างตัวดำแบบนี้นะ
งูจงอางขนาดใหญ่ความยาวคุณสี่เมตร
กำลังถูกงูเหลือมขนาดเดียวกัน

เกิดขึ้นที่วัดถ้ำขนมโคอำเภอลำทัพจังหวัดกระบี่
ซึ่งเป็นสำนักสงฆ์ปลูกสร้างอยู่บริเวณภูเขาหินปูนขนาดใหญ่
โดยมีพระรูปหนึ่งพยายามช่วยแยกงูทั้งคู่ออกจากกัน

มีบาดแผลบริเวณหัวเนื่องจากพลาดท่าถูกงูเหลือมกัด
จากนั้นพระได้นำงูจงอางขนาดใหญ่ดวงเมื่อกี้นี้ไปปล่อยในถ้ำ
ส่วนงูเหลือมแยกก่อน

ไฟแดงไฟน้ำเงินอะไรเนี่ยแยกออกไปก่อนนะ
ไปปล่อยเข้าป่าดังเดิมนะครับ
พระลูกวัดถ้ำขนมโคเล่าว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นวานนี้เมื่อมีงูจงอางและงูเหลือมรัดกันบริเวณลานหน้าถ้ำ
ว่างูทั้งสองอาจจะออกมากินไก่ที่ทางวัดเลี้ยงไว้

งูสองตัวจึงต้องต่อสู้รัดฟัดเบี่ยงกัน
แต่ละแต่ละฝ่ายนี่เขามีลักษณะเด่นนะต่างกันไป

ก็พระท่านก็เลยพยายามไปแยกทั้งคู่ออกจากกันแล้วก็ปล่อยคืนธรรมชาตินะครับ
สำหรับงูจงอางนั้นที่ผ่านมาอาศัยอยู่ภายในถ้ำของสำนักสงฆ์
เพราะพระเนรเห็นบ่อยครั้งแต่ไม่กล้าทำแต่ไม่เคยทำอันตรายใดๆกับใครนะ
ส่วนงูเหลือมเพิ่งจะเคยเห็นครั้งแรกก็มากัดกันโชว์เสียแล้ว

แสดงว่าพระท่านก็มีวิชาในการจับงูเหมือนกันนะ
เพราะว่าเขาเคยเห็นกันอยู่ตลอดนะคะ
สำหรับงูจงอางตัวนี้อยู่ในถ้ำนั่นเองนะคะ

โอ้โหก็ปล่อยทีมเยือนกลับเข้าป่านะครับ
เย่าก็กลับเข้าถ้ำนะครับ

ผ่านไปเร็วผ่านไปเร็ว กลัว